คะวันนี้คนก็ถามกันเยอะว่าเอ๊ะตกลงแล้วที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
จะมีการเคาะงบประมาณที่เป็นค่าจ้างหรือว่าเป็นค่าตัวของศิลปินดังระดับโลก
เพราะว่ามีข่าวมาสองขยักนะคะก็คือน้องลิซ่าแบล็คพิ้ง
คือข่าวขยักแรกบอกว่าจะเชิญมาแน่จะว่าจ้างมาแน่
ข่าวขยักที่สองก็คือบอกว่ารัฐมนตรีบอกว่าฟันทงและ confirm
มาแน่นอนงบร้อยล้านบาท
วันนี้ก็เลยรอลุ้นว่าจะเคาะงบเลยไหมครับ
พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า
คือทางกระทรวงยังไม่ได้เสนอของงบกลางวงเงิน สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
หรือค่าตัวของศิลปินทั้งสองท่านนี้นะคะ คือยังไม่ได้เสนอค่ะ ครับ
เพราะว่าต้องรอพิจารณาสัญญาการจ้างก่อน
เบื้องต้นได้รับแจ้งมาว่าจะส่งมาภายใน สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการ
หรือว่าคอรมอสัญจรที่กระบี่ช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนะคะ
เพื่อพิจารณาในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
ยืนยันว่าพิจารณากันแล้วว่าคุ้มนะคุ้มค่าทางเศรษฐกิจและสังคม
เพราะว่าจะมีภาคเอกชนมาร่วมเป็นสปอนเซอร์ด้วย
มั่นใจว่าศิลปินทั้งสองท่านนี้จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนนะคะ
ทีนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีก็ย้ำเอาไว้ว่า
งบเนี่ยต้องคุ้มค่านะทุกบาททุกสตางค์ต้องคุ้มค่านะ
แล้วก็พูดถึงการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ

คือตอนนี้การฉีดวัคซีนค่อนข้างเป็นไปได้ตามเป้าก็คือร้อยละเจ็ดสิบของประชากร
จำนวนผู้ป่วยเริ่มนิ่งแนวโน้มลดลงด้วยซ้ำ
ก็จะเร่งฉีดวัคซีนสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
สัปดาห์นี้แหละก็จะไปจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดเยอะ

นครศรีธรรมราชอย่างนี้ก็จะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่จะไปเร่งการฉีดวัคซีน
เรื่องนี้มาเล่าควบคู่กันไปเพราะว่าก็สอดคล้องกันไปกับเรื่องของการเปิดประเทศ

เดี๋ยวรอฟังข่าวกันอีกทีนะครับ ใช่ค่ะ